ดูแล้วกันแต่ว่าเขาไม่ได้เล่นคนเดียวนะมันเหงาเกินไป
ชวนนี่เลยคุณผู้ชมค่ะแม่สุเนี่ยชวนแม่ฮายแม่ตั๊กนะคะ
มาเล่นคอนเสิร์ตด้วยกัน
เขาเหมือนแบบว่าบอกชื่อคอนเสิร์ตด้วยนะ
คอนเสิร์ตสามสาวข้อเข่าเสื่อมอะไรหรือเปล่า

มอบความสุขให้กับแฟนเพลงอีกครั้งหนึ่ง

คอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าเวทีนี้แม่จอง

มีทั้งการร้องเพลงแล้วก็พูดคุยเมาส์มอยกันอย่างสนุกสนานค่ะ

ตอนนี้คันไม้คันมืออย่างมากเลยจ้ะ
เพราะว่าไม่ได้จับไมค์ร้องเพลงกันมานานมากแล้ว
พอรู้ว่ามีคอนเสิร์ตก็ดีใจสุด

ตอนนี้ค่ะเราสามคนเนี่ยซุ่มเลย
ซุ่มซ้อมร้องเพลงกันอยู่นะคะ
ก็ไม่รู้ว่าหัวข้อเข่าใครจะเสื่อมก่อนกันคุณผู้ชม
ที่สำคัญค่ะมีการแลกเพลงร้องกันด้วยนะ

โอ้โหลูกเอ้ยมันแน่นอนค่ะ
วันแรงงานเรามีคอนเสิร์ตออนไลน์กันสามตัวแม่นะคะ
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกที่เราเล่นออนไลน์กัน

ซ้อมเพลงแล้วก็จอยกันว่าเฮ้ยเราจะเล่นอะไรกันต่อ
มีแลกเพลงกันด้วยแล้วก็สนุกแน่
เพราะพวกเราอัดอั้นเราคันมากต้องบอกเลยว่า
เขยอเลยแต่ละตัวแบบว่าอยากไมค์มากอะ
สนุกแน่ค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ
โอ้โหเชื่อแล้วแม่บอกแม่คันเขยอเลยนะ

ต้องรอดูนะรับรองมันแน่นอน
เพราะว่าแต่ละแม่นี่มีแต่เพลงฮอตเพลงฮิตติดลมบนทั้งนั้นเลยนะคะ